คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาเป็นระยะนะคะ
แต่ประสบกรณิกรยังคงเดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า กันอย่างต่อเนื่อง
เราไปติดตามบรรยากาศจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากพระบรมมหาราชวังค่ะ
ประสบกรณิกรยังใช้เวลาหลังเลิกงานในการเดินทางมาที่สนามหลวง
เพื่อเข้าไปถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ถึงแม้ว่าตลอดช่วงค่ำที่ผ่านมาจะมีฝนตกลงมาเป็นระยะครับ
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาที่สนามหลวงมีฝนตกลงมาอย่างหนักครับ
ทำให้ประสบกรณิกรที่เดินทางมาที่สนามหลวงต่างก็พากันหาที่หลบฝนตามเต็นท์ที่จิตอาสาหรือเต็นท์ที่กรุงเทพมหานครจัดไว้ให้นะครับ
โดยขณะนี้สำนักพระราชวังได้ประกาศแจ้งให้ประชาชนที่ต้องการเดินทางเข้าไปถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่
ก็รู้สึกว่ารักท่าน แล้วก็ท่านไปที่อ่างทอง
เคยขับรถไปด้วยพระองค์เองไปที่วัดศิลขันธ์
ว่าท่านจะไปกราบหลวงพ่อวัดศรีละคันเนี่ย ท่านแบบ เคารพมากเลย
เห็นท่านเสด็จปีหนึ่งก็หลายครั้ง ตอนตอนตอนที่เรายังเป็นเด็กๆอยู่
เราก็รู้สึกภูมิใจที่ได้ที่ได้เห็นท่านไปที่จังหวัดจังหวัดที่เราเกิด เทียงทอง
ค่ะ มาเคารพท่าน
เช่นเดียวกันกับนางพิมวิพาบูเรียนนะครับที่เดินทางมาจากจังหวัดพิศนุโลก
ถึงแม้ว่าวันนี้จะเข้าไปถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้ว
ยังออกมานั่งร่วมกับประชาชนคนอื่นที่ประตูวิเศษชัยศรี
เพื่อรอรับเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์ที่จะเดินทางมาที่นี่ด้วยครับ
แล้วก็อธิษฐานจิตขอให้สมเด็จพ่อค่ะขึ้นสู่สวรรคาลัยค่ะ
แล้วพี่ก็คือทนไม่ได้ร้องไห้
ได้บอกอะไรกับพ่อไหมครับ บอกครับ

จะตอบแทนคุณพ่อให้มากกว่านี้
ขณะที่การจราจรบริเวณโดยรอบพระบรมมหาพระราชวัง
รถยนต์ยังสามารถใช้เส้นทางถนนพระราชดำเนิน
ข้ามสะพานสมเด็จพระปิ่นเก้าเพื่อมุ่งหน้าไปยังแยกอรุณอมรินได้ตามปกตินะครับ

จุดที่ประชาชนจะเดินทางข้ามถนนมายังสนามหลวงครับ
ถึงแม้ว่าเวลานี้ฝนจะหยุดตกลงไปแล้วนะครับ
แต่ก็คาดว่าในค่ำคืนนี้มีโอกาสเสี่ยงที่ฝนจะตกลงมาอย่างต่อเนื่องครับ
สำหรับใครที่จะเดินทางมาวันนี้ก็ขอให้พกร่มติดตัวมาเผื่อไว้ก่อนนะครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพระบรมมหาราชวัง